คุณผู้ชมคะเห็นจะจริงที่ว่าเลือดข้นกว่าน้ำนะคะ
สำหรับครอบครัวดัสกรนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวลือมากมายเลยว่า
คุณดามดัชกรเนี่ยทิ้งน้องหรือเปล่าคุณกิติตอนนี้กำลังป่วยหนักแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ
หลายต่อหลายอย่างนะคะแต่ว่าคุณดามเองได้มาออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวทางไทยรัฐแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ชี้แจงถึงประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาว่าไม่เหลียวแลน้องชายกิติดัศกรให้ถูกทอดทิ้ง
ภายในบ้านพักนอนเจ็บป่วยอย่างอนาถานะคะล่าสุดทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์
อัปเดตความคืบหน้าหน่อยเมื่อวานนี้ค่ะคุณดามดัชกรหรือว่าคุณดามพเด็จดัชกร
มาพร้อมพี่สาวนะคะคุณยุพดีปันธบุตรแล้วก็คุณยุบขานน้องชายบุญธรรมด้วย
เดินทางมาเยี่ยมคุณกิติดัศกรที่โรงพยาบาลค่ะ
บรรยากาศคุณพี่น้องเจอกันครอบครัวเจอกัน
โอ้โหชื่นมื้นมากแล้วก็อบอุ่นนะคุณ

ถึงสาเหตุที่ไม่ได้เข้าช่วยเหลือในตอนแรกเลย
ติดจากที่อดีตภรรยาของน้องชาย

ตอนแรกคุณผู้ชมคงเคยได้ยินสัมภาษณ์กันมาแล้ว

ถ้าบ้านไหนที่สุนัขดุเนี่ยจะเข้าไปไหมล่ะ
หลายคนก็คงจะพอเข้าใจได้ว่าเขาสื่อถึงอะไร

ยืนยันกับพี่กับน้องว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอดีตภรรยาอีกแล้ว

หลังจากทราบว่าอดีตภรรยาเนี่ยเบิกเงินบริจาคออกไปด้วย
ก็นี่แหละพอเคลียร์กันได้ลงตัว
ก็สร้างความดีใจให้กับพี่น้องกันอย่างมากเลย
พร้อมกับขอบคุณคุณท็อปคุณบินแล้วก็คุณไทยเอกพันธ์ด้วย
รวมไปถึงประชาชนที่คอยให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนั่นเองนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วย

อาจจะไม่สะดวกอะไรในหลายอย่างในตอนแรกนั่นเองนะคะ

ถือว่าเป็นเรื่องดีมุมมองอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ
เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาทำให้พี่น้องเขาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ